เป็นโบยบินแล้วนะจ๊ะเป็นนกน้อย

นักแสดงสาวบอกว่าพี่หนูหมดสัญญาเนี่ยกับช่องสามแล้ว

ตัดสินใจไม่ต่อสัญญาเพราะอะไร
เพราะว่าอยากรับบทบาททางการแสดงที่มันหลากหลายมากขึ้น
ประกอบกับอยากมีเวลาทุ่มเทให้กับธุรกิจเบเกอรี่

แล้วก็นอกจากเบเกอรี่แล้วมีร้านชานมของตัวเองด้วย
เป็นนักธุรกิจสาวท่านหนึ่งนะเนี่ย
ส่วนขาเมาส์ค่ะที่กำลังสงสัยว่าจะออกมาแบบนี้จะจบสวยกับผู้ใหญ่ในช่องหรือเปล่า

เดียน่าบอกว่าบอกว่าตอนนี้พูดคุยตกลงผู้ใหญ่ด้วยดีนะคะ
คือคือห่างกันด้วยดีนะจ๊ะไม่มีทะเลาะกันนะคะ
ซึ่งท่านก็ให้การสนับสนุนในการตัดสินใจของเรา
แล้วก็หากทางช่องเนี่ยอยากจะให้มาร่วมงานหรือโปรโมทละครเนี่ยก็ยินดีนะคะ
ใช่น่าดูมากณเดชน์ยายาเล่นพีเรียดย้อนยุค
เออนะคะบอกเลยว่าน้องเนี่ยยินดีมากเลยถ้าจะให้มาโปรโมทละครเรื่องนี้
ส่วนตอนนี้ค่ะก็มีผู้จัดหลายค่ายเลยติดต่อมา
แต่กำลังอยู่ในขั้นตอนการพูดคุยไปฟังเดียน่าคนสวยหน่อยค่ะ
อยากจะรับอะไรที่มันหลากหลายมากขึ้น แล้วก็ทั้งธุรกิจตัวเองด้วยค่ะอยากจะทำอะไรที่
ที่หลากหลายที่แปลกใหม่ออกไปบ้าง แล้วก็คุยกับผู้ใหญ่ด้วยด้วยดีนะคะ จริงๆ
รับงานก็อยู่ที่ตัวเราเลยค่ะอยู่ที่ว่าเออได้บทที่เหมาะกับเรา
ไหมแล้วก็แบบเอ้ยอยากจะลงไปรับบทนี้ไหมอย่างเงี้ยแล้วค่ะก็จริงๆถือว่าอิสระในการตัดสินใจมากขึ้นละกันก็เริ่มมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะรายการบ้างแล้วก็มีละครบ้างแต่ว่าอยู่ในช่วงของการพูดคุยกันอยู่ ตอนแรกก็โผงๆนะแบบอุ้ยตายแล้วแบบเหมือนไม่มีสังกัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ปรับตัวได้แปรับตัวได้ยังครับพอมาเป็นนักแสดงอิสระล้วค่ะชินแล้ว